ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ซึ่งยังคงตราตรึงอยู่ในใจของชาวบ้านตราบจนถึงทุกวันนี้
และยังเป็นจุดเริ่มต้นของเมนูอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อ
ที่ได้นำขึ้นถวายเป็นเครื่องเสวย
กลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วประเทศนะคะ
ติดตามได้จากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด รอยพระบาททุกก้าวย่างเพื่อราษฎรค่ะ
ก็มี

กรมาเฝ้า มากมาย
แต่วันนั้นฝนตก ฝนตก

แต่ก็ยัง ประชาชนก็ยังไม่ห่าง
ก็ยังมาเข้าเฝ้ากันเข้าดูชมพระบารมี
ถ้อยคำบอกเล่าด้วยน้ำเสียงอันทราบซึ้งใจ

รองเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมในอำเภอเมืองตราด
สะท้อนถึงเรื่องราวและเหตุการณ์
ในวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายผ้าพระกฐินเป็นการส่วนพระองค์เป็นครั้งแรก

โมงเช้าเนี่ย อาจจะมาพร้อมทั้ง
พอได้สิบโมงเท่าไรเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาแล้ว

พระครูวิเชียนยังคงจดจำได้ดี
ถึงพระราชจริยวัตรของพระองค์
ที่ทรงสอบถามถึงความเป็นอยู่ของราศดร
ทั่วทุกหัวระแหงที่เสด็จพระราชดำเนินไป
การได้มีโอกาสเห็นพระพักตร์ของพระองค์อย่างใกล้ชิด
จึงเป็นความประทับใจมาตลอด สี่สิบแปด ปี
รู้สึกดีอกดีใจยินดี
แล้วก็เวลานั้นก็ ยังไม่เคยเห็นในหลวง
สมัยนั้นยังโอ้ สง่างามมากแล้วก็
มีคุณลักษณะดีมาก
มีพระมนัสเจ้าว่าถามถึงสารุสาระทุกสุขดิบว่า
ประชาชนที่นี่ เขามีความเคารพ
มีความ นับถือศาสนาดีไหม
ในหลวงเป็นผู้ประเสริฐเลิศยิ่งว่า
เทวดามาเกิดอีกนะ อย่างนั้นนะ
เขาเรียกสมมุติเทวดา
พระราชาพระกุมารี
พระราชธิดาเนี่ยเป็นเทวดาโดยสมมุติ
เสด็จพระราชดำเนินไปอย่างจังหวัดตราดในครั้งนั้น
แม้จะมีหมายกำหนดการเพียงเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลทางศาสนา

มีพระราชปฏิสันธารด้วยความห่วงใยและไม่ถือพระองค์
เวลาท่านไปไหนนะ ท่านก็ยิ้มแย้มก็แจ่มใส

เราเห็นท่านบางคนเอาเอาผ้ามารอง
อย่างเงี้ยเรานึกถึงภาพทีไร
เราก็สงสารท่านแล้วเราก็คิดถึงอะ
เพราะว่าท่านทรงงานเยอะ
แล้วก็ทำเพื่อประชาชนจริงๆ
ท่านไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดไม่รังเกียจที่จะไปเยี่ยมประชาชน
ต่อไปนี้ท่านพระองค์ท่านคงจะได้ไม่ต้องไม่ได้ไปเยี่ยมประชาชนคนไหนแล้ว
แต่ท่านก็ยังอยู่ในใจของเราทุกคน
หลังทรงเยี่ยมราษฎรโดยทั่วถึงแล้ว
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ยังเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังศาลากลางจังหวัดตราด
เพื่อเสวยพระกยาหารกลางวัน
ท่ามกลางการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ของข้าราชการและคณะครูโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์
ที่ได้ทำเครื่องเสวยขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
หนึ่งในคณะแม่ครัวบอกเล่าเรื่องราวด้วยความทราบซึ้งใจ
สำหรับเสวยในวันนั้นมีเมนูที่พระองค์ทรงโปรดเป็นอย่างมาก
จึงขอลงมือปรุงเมนูหมูต้มใบชมวงอีกครั้ง
เพื่อระลึกถึงพระองค์และครูผู้สอนทำอาหาร
ครูสุภาพก็เป็นคนคัดกรองว่า
เราจะต้องมีหมูต้มชมวงหนึ่งอย่างเพราะเป็นของดั้งเดิม
ใบชะมวงที่ตราดเนี่ยมันมันจะพิเศษมันจะออกรสเปรี้ยว บางพื้นที่เนี่ยจะฝาดนะคะ เปรี้ยวฝาดฝาด
แต่ของที่จังหวัดตราดเนี่ยมันจะมันจะเปรี้ยวไม่ไม่อมฝาดฮะ
ในสำนักพระราชวังเนี่ยออกมาถามว่า
หมูที่ใส่ต้มใส่ใบไม้อะเขาเรียกอะไร
แล้วก็บอกเขาว่าหมูต้มชมวง
เขาคงไม่เคยได้ยินนะคนนี้ก็บอกต้มชะมวงชะมวง
คุณสุภาพบอกมานี่ก่อนใบชะมวงหมูต้มใบชะมวง
แล้วก็เป็นพอที่ทราบว่าต้องทูล
เพราะว่าพอสมเด็จตอนที่ท่านจะไปเดินไปยังมุกอะ

ท่านก็คงจะรู้ว่าเราเป็นคนทำอาหาร
ท่านก็บอกว่าหมูต้มชะมวงอร่อยมาก
ครูสุภาพถอนสายบัวน้ำตาไหลร้องไห้เลย
แล้วท่านก็หันมายิ้มนะทั้งสองพระองค์เลยมายิ้มแบบใจดีมากค่ะ
และยังบอกให้พวกเราว่าให้เดินตามท่านไปที่มุก
แต่เราไม่กล้าเดินไปเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นจนท่านเสร็จ
แล้วท่านก็เดินกลับมาแล้วท่านก็บอกว่าเอา

เพียงถ้อยคำตรัสถามถึงเมนูหมูต้มใบชมวง
กลายเป็นถ้อยคำที่มีความหมาย
และยังคงดังกึกกล้องอยู่ในหัวใจของครูออน
ทำให้ทุกครั้งเมื่อระลึกถึงพระองค์
ก็ยังคงจดจำถึงแววพระเนธที่ฉายพระเมตตาได้เป็นอย่างดี
เมนูหมูต้มใบชมวงจึงได้กลายเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตราด
ขณะที่ชาวบ้านยังเล่าขานเรื่องราวความประทับใจนี้
ต่อไปสู่ลูกหลานด้วยความภาคภูมิใจเสมอมา
ที่ท่านได้มาในการที่มาเข้าวัด
เพื่อให้พวกเรานั้นได้ได้รู้จักเรื่องของการ

สำรวมการรู้จักวางตนนะครับแล้วก็ให้สิ่งใหม่ก็คือให้อดทน
ให้รู้จักอดออมนะครับพอเพียง ซึ่งคนตราดมีอยู่แล้ว
เพราะสำนึกอยู่ตลอดเวลา ผมได้นำ สิ่งที่ท่านได้สั่งสอนนะครับ
มาดำเนินการ และท่านก็ยังสั่งเรื่องว่า
เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าได้พูดไว้ว่าขอให้เชื่อ อยู่ในใจเสมอว่า
เราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าเสมอตลอดไปคำว่าเรานั้นไม่คงไม่ใช่
หมายถึงเสด็จพ่อรอห้าคนเดียว เรานั้นหมายถึงราชวงศ์จักรีทุกคน
มองว่าจะเป็นพ่อของคนตราดตลอดไป